คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีที่รูปปั้นเทพเจ้าจีน
เป็นรูปปั้นของปุงเถ่ากงแล้วก็เถ่าม่า
หายไปทั้งสององค์เลยนะครับ
ชาวบ้านที่นครพนมเขานับถือนะครับ
แล้วก็อยากให้คนที่ขโมยไปเนี่ยเอามาคืนหน่อยนะฮะ
นี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ศาลตรงนี้นะฮะ
เพราะว่ามีคนก่อเหตุขโมยรูปปั้นองค์เทพเจ้าจีน
คู่ปุงเถาโกงเถาม่าหายไปจากศาลเจ้าพ่อหมื่นนครพนม
ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดโอกาสศรีบัวบานริมน้ำโขง
ที่ถนนสุนทรวิจิตรเขตเทศบาลเมืองนครพนมนะครับ
ซึ่งที่นี่เป็นสารที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญ
เคารพบูชาของชาวนครพนม

มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี
นี่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งไปค้นหาหลักฐาน
ปล่านะฮะแล้วก็ดูตรงจุดที่รูปปั้นเนี่ยเคยตั้งอยู่

ตามที่พิสูจน์หลักฐานเขาทำนะครับ
หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจตรวจสอบพบว่ามีการถอดกระจก
ที่ครอบแท่นประดิษฐานรูปปั้นคู่องค์ปุงเถากงเถาม่าออกนะครับ
ซึ่งรูปปั้นทำจากไม้แกะสลักความสูงประมาณสามสิบเซนติเมตร
หน้าตักกว้างประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะครับ
ตำรวจได้มีการตรวจสอบพิมพ์ลายนิ้วมือแฝงนะฮะ
รวมถึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในสารที่ใกล้เคียง
แต่ยังไม่พบตัวผู้ต้องสงสัยเลยคุณ
เบื้องต้นจากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่
คาดว่าคนที่ขโมยไปน่าจะมีความเชื่อความศรัทธาแหละ
แล้วก็นำไปครอบครองเองคุณ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเขาเอง
แต่ไม่เชื่อว่าจะมีการขโมยไปขายนะครับ
เพราะว่าไม่ใช่พระเครื่องที่เป็นที่นิยมของตลาด
รวมถึงไม่ได้สร้างจากโลหะที่สามารถขายได้
ถ้าเอาไปขายเนี่ยโอ้โหเขารู้ทันที
เพราะว่าเป็นรูปปั้นที่หายไปจากศาลเจ้าตรงนี้นะครับ
นี่หายไปตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาสองวันแล้วนะคุณ
ตำรวจใช้เวลาในการตามหารูปปั้นอยู่
แต่ขณะที่เมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ
มีชาวบ้านไปพบองค์รูปปั้นเทพเจ้าจีนทั้งสององค์เนี่ย
ถูกนำมาคืนไว้อย่างปริศนา
โดยมีการนำมาไว้ข้างกำแพงใกล้สารเจ้า

เมื่อเช้าเนี่ยยังไม่เจอเลย
แต่นี่ก็ข่าวด่วนเหมือนกันว่าชาวบ้านเนี่ยเจอรูปปั้นทั้งสององค์แล้ว เพิ่งเจอเลยครับตำรวจสภ.นี่คือเพิ่งเจอเลยนะ เมืองนครพนม
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ร่วมกันเข้ามาตรวจสอบเลยนะครับ

จริงก็อยากจะหาตัวผู้กระทำผิดนะ
ว่าใครเนี่ยขโมยไปนะครับ
แต่ทีนี้ย้อนกลับมาคืนก็ถือว่าความผิดบังเกิดแล้วเหมือนกัน

ซึ่งจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง
และตอนนี้ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจุดแถวนี้อีก
ว่าใครเป็นคนเอามาคืนนะครับ
ทั้งนี้ทางตำรวจยังคงสืบสวนติดตามผู้กระทำผิด

เพราะว่าถือว่าความผิดสำเร็จแล้ว
แล้วก็วางมาตรการป้องกันดูแลไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกนะครับ
ตำรวจบอกว่ามั่นใจนะไม่ใช่โจรทั่วไป
แต่ว่าคงเป็นกลุ่มคนที่มีความเชื่อความศรัทธาแล้วฮะ
ต้องการนำไปบูชาด้วยตนเองนำไปเสริมบารมี
หรือว่าประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ
เนื่องจากองค์รูปปั้นมีเขาเรียกว่ามีคุณค่า

แต่ไม่สามารถนำไปขายเหมือนรูปปั้นโลหะทั่วไปนะฮะ
โอ้ได้กลับคืนมาชาวบ้านเขาก็ดีใจนะคุณนะ
ใช่ค่ะที่เคารพสัทธานะฮะ